ครับวันนี้ก็มีชื่อของเฮียแตมปรากฏขึ้นมาในหน้าของข่าวสารนะฮะ

คือเมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กที่ซอยวิภาวดีหกสิบนะฮะ

ชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยเป็นชื่อญาติผม

ตำรวจที่ไปขอหมายค้นต้องรู้สิว่าผมอยู่ที่นี่
แม้ชื่อผู้ครอบครองจะเป็นชื่อญาติ
มันก็เลยเหมือนกับเกิดความไม่เป็นธรรม
ขั้นตรงขั้นตอนต่างที่บิ๊กโจ้เองก็ไปยื่นเรื่องต่อสารเนี่ยนะฮะ
แต่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย
เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า
ชื่อผู้ครอบครองบ้านหลังนี้เนี่ย
คือมันเป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเฮียแตม

แล้ววันนี้บิ๊กโจ๊กก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นชื่อของเฮียแตมจริงนะฮะ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจอยู่ที่อุดรธานี

นับถือแบบเสมือนแบบเป็นญาติเลย อ่าแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ย บอกสนิทมากสนิทกันมานานแล้ว
บอกว่าผมเนี่ยมีบ้านผมเป็นคนสงขลาใครก็รู้ไม่มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพเฮียแตมก็มีบ้านอยู่ตรงนี้ห้าหลัง ผมก็เลยขอเช่าเขาหลังละหนึ่งหมื่น
ห้าหลังก็เดือนละห้าหมื่น
ความจริงอยากจะได้มากกว่านี้แต่ว่าเฮียแตมเขาบอกเข้าเท่านี้พอใช่ไหม

นี่นะฮะซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้เราได้คุยกับเฮียแตมด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าดูเรื่องของบ้านห้าหลัง
ที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรเนี่ย
อาศัยอยู่ก่อนนะครับที่ซอยวิภาวดีหกสิบนะฮะ
ชื่อผู้ครอบครองทั้งห้าหลังเนี่ย
เป็นของเฮียแตมสามหลังอีกสองหลังเป็นชื่อของภรรยาของเฮียแตม
เฮียแตมชื่อจริงชื่อนายชินรัฐวัฒนกูลนะครับเป็นนักธุรกิจใหญ่
อยู่ที่อุดรธานีนะครับบ้านสามหลังนะฮะที่เป็นชื่อของเฮียแตม
เป็นผู้ครอบครอง ก็คือบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งสี่หกนะทับหนึ่งห้าเจ็ดและทับหนึ่งห้าแปด อ่าก็จะอยู่
ใกล้กันนั่นแหละนะฮะในในโซนเดียวกันนะฮะในทาวน์โฮมสามชั้นที่
โจ๊กเนี่ยอาศัยอยู่นะครับอีกสองหลังเนี่ยจะเป็นชื่อของ
เฮียแตมและ ภรรยา เป็นผู้ครอบครองร่วมกันนะครับคือเลขที่เก้าทับ
กับเก้าทับหนึ่งสี่แปดนะฮะคือสองหลังนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กอยู่นะฮะที่บอกว่า
ใครใครก็รู้ว่าบ้านผมนะครับอีกหลังหนึ่งก็เป็นบ้านของคุณพ่อ
ของบิ๊กโจ๊กนะครับซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วอีกสองหลัง
บิ๊กโจ๊กก็เช่าไว้ให้กับลูกน้องนะฮะได้มาอยู่นะครับเฮียแตมเป็น
คนจ่ายค่าส่วนกลางนะฮะตามข้อมูลล่าสุดของหมู่บ้านแห่งนี้
นะครับ ซึ่ง ค่าส่วนกลางก็หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะฮะปีที่แล้วก็จ่ายเอาไว้
นะครับและเป็นผู้ขอใช้ไฟฟ้าของบ้านทั้งห้าหลังค่าเช่าบ้าน
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮียแตมคิดค่าเช่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะฮะรวมทั้ง
ห้าหลังนะฮะก็คือหลังละหมื่นนะครับ บิ๊กโจ๊กบอกว่าด้วยความ
ที่สนิทสนมกันมากนะครับเป็นญาติกันจะจ่ายแพงกว่านี้แต่เฮียแตมเนี่ยไม่ยอมนะฮะเฮียแตมหรือว่านายชินรัฐวัฒนกูลคือใคร เฮียแตมคือนักธุรกิจขนส่งรายใหญ่ในพื้นที่อุดรธานี
นะครับทุกผู้ชมครับ เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดพรของแม่ขนส่ง มี สิบเจ็ด สาขาในภาคอีสานและภาคกลาง อ่าเรียกได้ว่าหลายจังหวัด
ทั่วประเทศนะฮะในพื้นที่อีสานกับกลาง
ถ้าเริ่มต้นถ้าดูจากธุรกิจของเฮียแตมเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับตอนนั้นจัดจำหน่ายเกลือ
อยู่ในพื้นที่อุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็มามีเรื่องของการขนส่งบรรทุกสินค้า
ประเภทเหมาคันระหว่างอุดรธานีถึงกรุงเทพด้วย
แล้วก็มีธุรกิจขนส่งสินค้ามากรุงเทพด้วย
ตามข้อมูลบอกว่าเฮียแตมเป็นที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับตำรวจใหญ่
ในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคสี่แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
คือทางภาคอีสานนะฮะทั้งตำรวจระดับใหญ่แล้วก็เล็กนะฮะ
มีนิสัยไม่ถือตัวโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือ
แต่เป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนนะไม่ค่อยออกสื่อไม่ชอบออกสื่อ
แล้วก็รู้จักกับบิ๊กโจ๊กมานานมากแล้วถึงขั้นสนิทสนมกันรักใคร่กันเหมือนญาติ
โดยเฉพาะในช่วงที่บิ๊กโจ๊กตอนนั้นก็เจอมรสุมในชีวิตหน้าที่การงาน
ถูกคำสั่งจากตำรวจเนี่ยให้ไปประจำที่สำนักนายกรัฐมนตรี
หลายคนบอกโอ้โหขาลงแล้วบิ๊กโจ๊ก เพื่อนที่คบหาลูกน้องบางคนหายหน้าหายตา
แต่ก็มีแต่เฮียแตมนี่แหละยังคงอยู่กับบิ๊กโจ๊กเหมือนเดิม
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราก็ลองติดต่อไปหาเฮียแตมนะฮะ
หลังจากวันนี้เป็นข่าวใหญ่บิ๊กโจ๊กบอกอ๋อ บ้านเฮียแตมเขาผมเช่าอยู่นี่นะฮะ นี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับเฮียแตมเนี่ยเราได้คุยด้วยนะครับ
เฮียแตมบอกสั้นกับนักข่าวของเราบอกเป็นบ้านของเฮียแตมจริง
ให้บิ๊กโจ๊กเช่าอยู่จริง พอเราจะถามเพิ่มเติมเรื่องอื่น
ว่าแหมรายละองรายละเอียดอะไรยังไงนะฮะเฮียแตมก็บอกสั้นบอกขอโทษจริงไม่สะดวก
ยังติดธุระอยู่แล้วก็วางสายไป
ขอรบกวนหนึ่งนาหนึ่งนาทีได้ไหม ขอโทษมากๆครับต้องกราบขอโทษมากๆครับ บ้านที่บิ๊กโจ๊กอยู่นั่นคือของพี่ใช่ไหมครับเขาเช่าจริงไหมครับ ครับครับเป็นบ้านผมครับเป็นบ้านผมเลยครับครับ ครับเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ให้เช่าเดือนละเท่าไหร่ครับ แต่ว่าไม่ได้มีความ
เฮียแตมก็ให้สัมภาษณ์สั้นบอกแค่ว่าก็เช่าจริงเป็นบ้านของเฮียแตมจริง
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคือก่อนวันที่บิ๊กโจ๊กจะถูกค้นบ้าน
วันเดียวเลยนะคะบิ๊กโจ๊กไปทำบุญเฮียแตมก็ไป
คือเวลาไปทำบุญเนี่ยคือเฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กจะไปด้วยกันอยู่บ่อย
คือทีมข่าวของเราได้ภาพมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโบสถ์ของวัดดังในจังหวัดอุดรธานี
มีภาพของบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและภรรยา
เห็นไหมคะเราทำลูกศรชี้ไว้ให้บิ๊กโจ๊กมาภรรยามาด้วยตำรวจหลายนายในพื้นที่มาด้วย
แต่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไรนะคะ ก็มากราบสักการะหลวงพ่อนาคที่มีชื่อเสียงเรื่องของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
สอบเข้ารับราชการค้าขายสำเร็จลุล่วงด้วยดี แล้วก็ไปกราบสักการะพระพุทธนรสีมหามุนีพระประธานในอุโบสถ
ภาพนี้คือ ยี่สิบสี่ กันยายน สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที
ก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะถูกค้นบ้านวันเดียวอะค่ะ

คือนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดนี้
ไปพบกับพระประดิษฐ์วรปัญโยพระลูกวัด
พระรูปนี้เป็นผู้ที่เปิดประตูอุโบสถ

ไปกราบศักระหลวงพ่อนาคและพระพุทธนรสีมหาหมุณีค่ะ
ท่านก็บอกว่าวัดได้รับการประสานจากตำรวจอุดรธานี
บิ๊กโจ๊กจะมากราบศักระหลวงพ่อและพระประธานในพระอุโบสถ
ก็เลยมาดูแลความเรียบร้อย
พอมาถึงวัดก็เห็นรถตำรวจมาจอดกันในวัดเป็นลักษณะของรถตู้นะคะ
บิ๊กโจ๊กและคณะก็ลงมากราบศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กราบศักระเสร็จก็กลับทันทีไม่ได้มีอะไร
เพิ่นเคยมาไหว้วัดเฮาบ่ครับหรือว่ามาเทื่อแรก ก็ ผมกับจากกันมาผมก็ไม่เคยเห็นแค่กับเพิ่งเห็นครั้งเดียวนะ อ๋อ เพิ่นได้เพิ่นว่าสาเหตุมาไหว้เพราะว่าหยังเพิ่นได้ บ่บ่ได้บอกอย่างครับมีแต่บอกว่าจะมาไหว้ จะมาไหว้หลวงปู่เฉยๆครับ อ๋อตอนนั้นพระอาจารย์ ผมว่า
ทีมข่าวของเราลองตรวจสอบย้อนหลังไปดูอะค่ะ
ก็เลยได้ข้อมูลมาว่า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้า
ตอนนั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กยังยศพลตำรวจตรี
เคยนำข้าราชการและตัวเฮียแตมไปทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา
ร่วมหล่อพระพุทธรูปทองคำบรรจุไว้ในพุทธมหาเจดีย์หลวงตามหาบัวยานสัมปันโน
ที่วัดภูผาแดงนะคะที่หนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
นี่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเฮียแตมก็จะไปทำบุญกับบิ๊กโจ๊กบ่อย
แล้วก็ไปที่สกลนครด้วยนะคะทำพิธีถวายสาระอเนกประสงค์
วัดป่าศรีพนมประชาคมที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
นี่ค่ะก็เป็นการถวายสาราอเนกประสงค์ ขอความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งประมาณนี้นะคะ
คือภาพต่างเหล่านี้คุณผู้ชมค่ะที่เราย้อนกลับไปดูจะเห็นได้ว่า
เฮียแตมเนี่ยรู้จักกับตำรวจตำรวจใหญ่ ตำรวจภูธรภาคสี่ตำรวจในพื้นที่อุดรธานีเยอะ ครับ
คือคนในพื้นที่บอกว่าเฮียแตมแกนิสัยดีอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือแล้วก็ไม่ออกสื่อ
และสนิทกับบิ๊กโจ๊กมานานมาก
คือไม่ได้เป็นญาติกันโดยสายเลือดนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่ได้นามสกุลเดียวกันด้วย
แต่บิ๊กโจ๊กเองก็ยอมรับว่าสนิทกันมานานมากเปรียบเสมือนญาติคนนึง
ยี่สิบสามสิบปีอะแต่เห็นเจ้าหน้าที่ชุดทำคดีบอก
อาจจะต้องเชิญมาขอข้อมูลเรื่องการให้เช่าบ้านอะไรพวกนี้
ค่ะเห็นบิ๊กโจ๊กบอกเฮียแตมเองก็อาจจะออกมาให้ข้อมูลพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะ